งานแต่งเนี่ยเป็นงานมงคลแล้วเขาไม่ได้จัดกันบ่อย
บางคนก็ไม่ใช่บางคนสิส่วนใหญ่ก็น่าจะครั้งเดียวในชีวิตแหละ อ่า

จ้างตากล้องมา ได้ภาพมา ค่ะ

เองจะเอาสักครั้งป่ะล่ะเดี๋ยวพี่ไปเป็นช่างภาพให้พี่เรียนมา
ถามเอาสักครั้งไหม งานน้องจะออกมาเป็นยังไงนะพี่
แต่ดูงานของคู่บ่าวสาวคู่นี้ก่อน ครับ

ผมไม่ตัดสินแล้วกันสวยไม่สวยอันนี้ความชอบส่วนบุคคล

นี่คือภาพที่เขาได้เฮ้ยมุมแคนดิตหรือเปล่า

นี่คือภาพที่จะใช้ในงานมั่นงานแต่งจริงหรือ
คุณผู้ชมลองแสดงความคิดเห็นกันมานะ
แต่เจ้าสาวเจ้าบ่าวเขาไม่พอใจฮะ ค่ะ
เพื่อความกระจ่างเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ฟังทุกมุมเลยนะ
ทีมข่าวไปคุยกับคู่เจ้าสาวเจ้าบ่าวก่อน
ว่าที่เจ้าบ่าวชื่อนายภูมิประดิษฐ์อายุยี่สิบสองปี
ว่าที่เจ้าสาวชื่อนางสาวกันธริกาอายุยี่สิบห้าปี
เขาเล่าให้ฟังว่าช่วงกลางเดือนกันยาที่ผ่านมา
พวกเขาเนี่ยโพสต์หาช่างภาพในเพจ เฟซบุ๊ก
จากนั้นครับมีทีมงานช่างภาพทักมาทางเฟซ
แล้วก็แนบรูปผลงานเก่ามาให้ดูด้วย

คิดราคาแบบนี้คิดเรทแบบนี้

อะตกลงกันได้ดิวกันได้ ค่ะ
กระทั่งถึงวันงานมั่นครับ
คู่เจ้าสาวเจ้าบ่าวก็นัดแนะให้ช่างภาพมาถึง

ช่างภาพมาถึงปุ๊บเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง

สาวเห็นว่าเอ๊ะแบบนี้ไม่เหมาะนะนี่มันงานมงคลจะมาใส่สีดำได้อย่างไร อาร์ ติสอาร์ติส ไม่เข้าใจเหรออา แต่ก็ให้ ญาติครับเอาเสื้อและกางเกงขายาวมาให้เปลี่ยน
ระหว่างที่ผมเล่าไปเนี่ยคุณผู้ชมจะเปิดภาพให้ดูด้วย
นี่คือภาพที่ ว่าที่เจ้าสาวเจ้าบ่าวเขาได้มา ผล งานเขา เออ อ่าอ่า
เอาล่ะพอเอาเสื้อเอากางเกงมาให้เปลี่ยนแล้วเป็นขายาวแล้วนะ
จากนั้นครับทีมช่างภาพถ่ายรูปขันหมากประมาณสิบกว่านาที
ขอตัวเดินทางไปที่บ้านจัดงาน
ห่างกันไม่ถึงหนึ่งกิโล
มาถึงที่จัดงานอีกทีเกือบเกือบเก้าโมง

ในเวลาไม่ถึงสิบเอ็ดโมงครับ
ตกลงกันไว้ว่าจะมาถ่ายสี่ชั่วโมง
คือเขามาถึงแต่แปดโมงจริงเขาก็ต้องอยู่กับเราจนถึงเที่ยง

อันนี้มุมของเจ้าเจ้าสาวเจ้าบ่าวนะ ค่ะ อืม
เขาเล่าต่อจากนั้นวันรุ่งขึ้นครับสิบตุลาคม
ทักไปหาช่างภาพจะขอดูภาพไง
ปรากฏเขาบอกเห็นแล้วลมแทบจับ
ตกใจเลย ภาพที่ได้มันไม่ตรงกับสิ่งที่คุยกัน ค่ะ เอ
คือมันมีทั้งภาพแคนดิตภาพหลบมุมคุณผู้ชม

แคนดิตคืออะไรคือทีเผลอครับคุณผู้ชม

อ่า แบบนี้ บางคนมองเฮ้ย มันก็ธรรมชาติมันอาจจะมีบ้าง

สวยที่สุดตอนตอนเผลอนะตอนเผลอ
ตอนเผลอ สวย เอาให้จบเอาให้ จบยังไงเผลอหันหลัง

หน้าชัดหลังเบรอ
หน้าบังหลังเบลอด้วยไหมพี่ นี่ไงหน้าก็ บัง เออ ค่ะ นี่ไง อ่า อ่า นี่ไง หน้าก็บัง หลังก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นี่แหละเป็นแคนดิดในมุมของช่างภาพคนนี้ เฮ้ยแต่มัน
เขามีแบบเขาอาจจะเป็นมีแนวในการถ่ายภาพอะไร ที่โดนบังเมื่อกี้เนี่ยพี่น้ำแข็งช่างภาพเขาชี้แจงนะ ก็คนในงานไม่ขยับให้ เขาบอกว่าไง อ๋อคือแปลว่าขอแล้วถูกไหม
ขยิบให้หน่อยแล้วคนในงานไม่ขยิบ เฮ้ยเออ ใช่ คือเจ้าสาวเจ้าบ่าวถามช่างภาพนะ ช่างภาพก็ตอบมาแบบนั้นก็คนในงานไม่หลบ ให้ เฮ้ย ไม่ได้ คือช่าง ต้องบอกนะงานแต่งหรืองานอะไรนะถ้าช่างภาพที่เขาแบบมือฉมังจริงๆ หรือเวลาไปไปงานต่อให้งานเจ้าภาพนะ ขอโทษนะคุณผู้ชมผมขอโทษนะ คือแทบจะเอาเท้าแหวกถ้า เขาไม่ได้ เออ เขาจะ มีวิธีนะ เออ เออ
ไม่ได้มุมภาพที่เขาบอกเจ้าภาพขอโทษนะช่วยขยิบซ้ายหน่อยช่วยขยิบขวาหน่อย
ขนาดจังหวะสำคัญอะสวมแหวนเมื่อกี้ยังมีคนบังเลยอะ ครับ
นี่กลายเป็นว่ามันแคนดิตทั้งงานแล้วเนี่ยฮะแต่ทีนี้พอเจ้าสาวเจ้าบ่าวโทรถามว่า

พอได้รับคำชี้แจงว่าแขกในงานไม่หลบให้
หลังจากนั้นช่างภาพตัดสายไปเลย

แต่ไปโพสต์ขอโทษทางเฟซบุ๊ก หรอ
ไปฟังทางว่าที่เจ้าสาวเจ้าบ่าวหน่อย
พอเห็นไฟล์ห้าร้อยสามสิบหกรูป
คือฝ่ายที่เขาลั่นชัตเตอร์ทั้งหมดในงานสามร้อย
คือรู้สึกว่ามันใช้ไม่ได้

คืออาจจะต่างมุมกันประมาณเกือบเกือบร้อยมุมได้
นี่แหละคุณผู้ชมฮะ แต่ฟังไทยรัฐทีวีมันต้องฟังสองสองข้างครับ ค่ะ
ใช่นี่ฟังว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วใช่ไหม

ช่างภาพชื่อว่านายปามอายุยี่สิบเอ็ดปี
เขาก็ชี้แจงนะว่าเฮ้ยพี่ผมรู้สึกแย่นะกับเรื่องนี้
คือในวันงานเนี่ยเขาไปถึงงานก่อนเวลาด้วยนะ
เริ่มถ่ายตั้งแต่ที่บ้านของว่าที่เจ้าบ่าว

แต่ปามช่างภาพเนี่ยก็บอกว่ามันก็มีข้อจำกัดนะพี่

แล้วหลังจากถ่ายเสร็จก็ไปถ่ายภาพที่บ้านของว่าที่เจ้าสาวด้วย แล้วยังไงต่อ

ธรรมชาติถ่ายภาพที่เผลอมันเป็นแคนดิต

ด้วยข้อจำกัดเรื่องของสถานที่ไง
แล้วเขาเนี่ยบอกว่าเขายังโดนปฏิเสธไม่ให้เข้าไปถ่ายภาพว่าที่เจ้าสาวในห้องด้วย

จะรีบส่งภาพให้ว่าที่เจ้าสาวเจ้าบ่าวดู
แล้วบอกเดี๋ยวอีกเจ็ดวันจะส่งให้

ปรากฏว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าวติดต่อมาก่อนไง

ก็ที่เจ้าสาวบอกว่าติดต่อไปวันรุ่งขึ้น
หลังจากวันงานว่าขอดูผลงานหน่อย

อยากได้ใช่ไหมเขาก็ส่งให้ไปหมดเลย

คือคุณผู้ชมฮะมันก็จะมีทั้งฝ่ายที่

ซึ่งแต่งแล้วเนี่ยสมมุติถ่ายมาร้อยภาพ

แต่ทีนี้ช่างภาพเขาบอกขอเจ็ดวันได้ไหม

แล้วแหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าภาพที่ออกมา

ในปามช่างภาพเนี่ยเขาก็บอกว่า
ในเมื่อขอภาพดิบขอรูปดิบไป
เขาส่งให้ไม่คิดเหมือนกันว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าว

เออเออนี่ก็ต้องฟังปามเขาด้วย

ให้ผมหน่อย ผมจะถ่ายครับ มองกล้องหลักเป็นพิเศษนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับ พูดครั้ง

ดัน ไม่หลบให้ผม แล้วทีนี้ผมก็เลยได้มุมแคนดิด

ไอ้ที่แย่หนักไปกว่านั้นคือ

เอ็ด เพิ่งจะเริ่มต้นอาชีพนี้

งานนี้เขายืนยันเขาทำดีที่สุดแล้ว

แล้วก็เรื่องแขกในงานด้วย

เจ้าสาว เจ้าบ่าวเขาก็ไม่พอใจกับงานที่ได้ อืม
ฝั่งช่างภาพก็ไม่พอใจเหมือนกันที่

แล้วเอาไปโพสต์ทำให้เขาเสียเครดิตแบบนี้ครับ
นี่เอาคุณผู้ชมก็ส่งมาเหมือนกันนะ

บางคนบอกว่ามันก็เป็นความทรงจำในชีวิตนะ